เอาไปต่อกันที่คู่รักคู่ลุ้นกันบ้างนะ
สำหรับคู่ของโตศักดิ์สิทธิเวชสุภาพร
แล้วก็ผู้ประกาศสาวสวยอย่างไบรท์พิชยธรรมนั่นเอง
คู่นี้เนี่ยคบกันมาสี่ซ่าห้าปีแล้วนะ

มีโมเมนต์หวานให้ได้ดูตลอดคู่นี้
แค่เพลงที่เขาร้องด้วยกันในรถก็โอ้โหน่ารักมาก

หมั่นเติมความหวานให้กันสม่ำเสมอนะคะ
สำหรับนักร้องหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ
กับผู้ประกาศข่าวสาวไบร์ทพิชยธรรมค่ะ

เขาควงคู่กันไปทานข้าวกับครอบครัวของกันและกันด้วย
ไปบ้านฝ่ายชายทีไปบ้านฝ่ายหญิงที
ก็เลยแฟนคลับคิดกันแล้วว่าไปคุยอะไรกันหรือเปล่า

เป็นการส่งสัญญาณเตรียมจะมีข่าวดีหรือเปล่าค่ะ

ตนาการมโนกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ซึ่งหนุ่มโตเองบอกเลยว่าอย่าเพิ่งคิดกันไปไกลค่ะ
ขอชี้แจงก่อนแล้วกันว่าปีนี้ยังไม่มีแพลน
เพราะว่าทั้งโตเองแล้วก็ไบร์ทเอง
มีงานที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะค่ะ
ก็เลยอยากจะขอโฟกัสกันที่เรื่องงานเอาให้แบบเต็มที่กันก่อนดีกว่าค่ะ
ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราต่างคนยุ่งมากครับ
เราต่างคนได้รับโอกาสที่ที่มันแบบที่มันสำคัญ
แล้วก็ที่มันบนเวทีใหญ่มากในอาชีพของตัวเอง
ก็อยากจะโฟกัสกันที่ทำงานครับผม

ซึ่งพอมันถึงตรงนี้แล้วเราก็เราก็มีคิดมีวางแผนไว้บ้างครับ
พอปีนี้เนี่ยเขาก็ถามว่า plan ต่อไปปีนี้อยากทำอะไรอะไรเงี้ย
เราก็วางแพลนกันอยู่แล้วก็ผมคิดว่าเดี๋ยวถึงเวลาคงบอกเอง
ยังไม่ว่างจะคบจะไปถึงขั้นไหนนะ

ส่วนทางด้านผลงานการแสดงละคร
เหล่าแฟนคลับอยากจะเห็นนักร้องหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์

แฟนคลับได้ดูกันแล้วในเอ็มวีเพลงของตัวเอง

เพราะว่าหากว่ามีผู้จัดละครคนไหนเห็นแวว
สอยไปเล่นหนุ่มโตบอกว่าพร้อมนะจ๊ะ
มันเป็นเพลงที่มันเราเราเริ่มต้นมาจากเราเนี่ย
มันอาจจะลิงก์ง่ายขึ้นในการแสดงอะไรเงี้ย

คนที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วมันก็เลยค่อนข้างจะง่าย
อะ ครับ อ๋อ ก็ อันนี้แล้วแต่ครับ ว่าเออสนใจจะเป็น พระเอกเลยไหมอะไรอย่างนี้
อันนี้แล้วแต่ทางผู้ใหญ่ทางค่ายเขามองว่าไงครับ
มันเป็นการค่อยๆเป็นค่อยๆไปร้องเพลงอยู่

งานแสดงถ้าได้ครับถ้ารอลุ้นไปก่อนถ้ามันเหมาะสม
ผมคิดว่าถ้าจังหวะอะไรได้เดี๋ยวก็คงได้ได้เห็นกันเองครับผม โตเป็นพระเอกแล้วไบรท์เป็นนางเอกปะ โอ้ยถามแบบนี้ไม่น่าจะใช่นะอันนั้นคือในชีวิตจริงของงาอ๋อเหรออยากรอดูอะผู้จัดละครค่ะรีบติดต่อ คุณโตไปนะ เออ หน้าตาก็หล่อเหลาเอาการกันอยู่นะคะคุณผู้ชม